อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็ต้องจับตามองกันมากเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหล่าดาราคนในวงการบันเทิงหันมาจับทำธุรกิจกันเยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงมากเลยสำหรับประเด็นที่หนุ่มเชนธนาออกมาเตือน
ไปยังบรรดาคนในวงการบันเทิงที่หันมาจับธุรกิจ
ว่าธุรกิจเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นธุรกิจลูกโซ่ที่ผิดกฎหมายไปโดยหลายคนไม่รู้
แล้วดาราก็ถูกพ่วงกันไปมากมาย
ซึ่งหนึ่งสาวที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจกับเขาอย่างสาวปูปรายา
ก็เลยถูกจับตามองไปด้วยอีกคนนึง
โดยเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย
มันไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะว่าไม่ยอมเอาชื่อเสียงที่สั่งสมมาเป็นสิบปี
มาทำให้มันเสียหายมาทำให้มันแย่เพราะว่าเรื่องเหล่านี้หรอก
เธอก็เลยยืนยันว่ามั่นใจว่าผู้ร่วมธุรกิจทุกคนเนี่ย
ทำถูกกฎหมายแล้วก็เป็นคนดีแน่นอนค่ะ
จริต ไม่ได้ทำลายชื่อเสียงนะคะ การขายอาหารเสริมที่ทานเองจริง การเป็นพรีเซนเตอร์ยาสระผมหรือครีมกันแดด หรือครีมทาหน้าที่เราใช้จริง เราไม่ต้องกลัวเพราะเราทำด้วยความจริงใจ
ถ้าปูคิดว่ามันไม่ดีอะปูไม่กล้าเอาชื่อเสียงที่ปูสร้างมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
เข้าวงการมาสิบกว่าปีแล้วนะเอาเข้าไปเกี่ยวข้องกับมัน
เข้าใจป่ะว่าอย่าให้ฉันผิดหวังนะว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
แล้วมะตูมก็บอกใช่นี่พูดออกใหม่เลย
ว่าเราจะทำธุรกิจนี้ให้มันไปให้รอดให้มันซื่อตรงให้มันสุจริต
เหนือจากเรื่องของการทำธุรกิจแล้วสาวปูปรายาเนี่ยเขาเป็นนางฟ้านะคุณนะ
คือสาวปูเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องโครงการที่เจ้าตัวเลือกนะคะ
ในประเทศไทยเพื่อที่จะส่งเสียอุปการะเลี้ยงดู
รวมไปถึงโครงการดีอย่างการหาคุณครูผู้ใจบุญ
สอนตามโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญให้ได้ทราบกันด้วยไปอัปเดตกันค่ะ
ครูจะส่งเขาสูงเรียนสูงจนกว่าเขาก็อยากจะเรียนมหาวิทยาลัย
เรียนอะไรก็ตามถ้าเขาเข้าได้ตัวเขาเองปูจะจ่ายให้เขา

อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะคุณผู้ชมจริงมีอีกหลากหลายโครงการนะคะที่หาคุณครูเนี่ยไปสอนในโรงเรียนตามถิ่นธุรกันดารหรือว่าโรงเรียนที่ไกล
ไกลใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสมัครหรือว่าไปสอบถามข้อมูลกันได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน
ก็ไม่คิดว่าปูเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดนี้นะคะ

ซึ่งเธอก็สนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการอุปการะเด็กเป็นอย่างมากเลย
เพื่อที่จะให้เยาวชนไทยพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้
ใช่ก็อย่าคิดว่าเป็นการสร้างภาพหรืออะไรนะคะ
ให้ชื่นชมให้เป็นกำลังใจกันจะดีกว่านะคะ
สำหรับเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในสังคมแบบนี้นะ